คุณยายสองท่านนี้มาเผยสูตรน้ำเงี้ยวสูตรเด็ดของเธอ
จะน่ากินน่าทานขนาดไหนไปติดตามครับ
โอ้ย น่ากินน่า

นั่นน่ะสิถ้ามีขนมจีนแล้วโอ้โหเพลิดเพลินเลยล่ะ
นี่ฮะสองท่านนี้นะฮะมาแจกสูตรน้ำเงี้ยวเข้มข้น

แล้วก็ทำตามได้เลยนะขั้นตอนแรกพริกแกงต้องมี
ขาพริกแห้งตะไคร้เกลือกะปิ
แล้วเดี๋ยวจะได้เห็นตอนคุกตำให้มันเข้ากันเนี่ยนะคุณผู้ชมนะค่ะ
ไอ้แผ่นๆที่ใส่ลงไปอันนี้กะปินะ กะปิ
แล้วตามด้วยไอ้ที่แผ่นๆนี้ ถั่วเน่าฮะ ถูกต้องให้มันหอมแล้วใส่ลงไปมันเพิ่ม ต้องไปปิ้งก่อนนะ
สชาติฮะคุณผู้ชมฮะ แล้วทั้งหมดทั้งมวลได้มาแล้วนะเป็นตัวแบบข้นๆเลยนะสำหรับพริกแกงแล้ว เทน้ำมันลงไปไปเมื่อสักครู่เนี่ย เพื่อทำการ คั่วผัดผัดผัดผัดผัดผัดใส่หมูสับและกระดูกหมูเคล้าให้เข้ากันแล้วเท้ น้ำลงไปในหม้อ มันจะนัว ค่ะ เอาไป ผัดเนาะ อ่าโอย
น้ำซุปอีกทีอะเดี๋ยวจะได้เห็นนะตอนที่ใส่ลงไปในน้ำซุปนะคุณผู้ชมนะ
แล้วคุณผู้ชมดูไปเรื่อย
ทำตามผมให้ดูซ้ำนี่ไม่ใช่อะไร

มันก็เกินไปน้องใบตอง

นะเอาจริงผมเคยกินข้าวเหนียวนะ ไม่รู้ว่า คน คนคนอื่นจะกินกับข้าวเปล่าหรือกินขนมจีนไม่รู้
แต่ผมเคยกินกับข้าวเหนียวนะ ผมเคยกินข้าวเหนียวคือมันคือขนมจีนน้ำเงี้ยวแต่ว่าบางคนก็ทานกับกับข้าวสวยก็ มีแต่ข้าวเหนียว ใช่
ผมเคยกินกับข้าวเหนียวนะ ก็มีก็คืออาหารเหนือเขามีข้าวเหนียวไง
ผมกินกับข้าวเหนียว ไม่ใช่คุณชนะอาจจะกินข้าวเหนียว
แต่ว่าก็ควรจะกินกับขนมจีน

เล่นจะเล่นกับขนมจีนนี่แหละดีที่สุดแล้วครับ

ไม่รู้คุณยายเนี่ยยำยำยำยำ
จีน ชอบอะขอบคุณภาพจากติ๊กต๊อกด้วยนะคะ

ชื่อว่าอุ๊ยเกียงและของกิน
เดี๋ยวไปตามดูคุณยายอาจจะมีอีกหลากหลายเมนูที่น่าสนใจนะคะ